เกิดประเด็นดราม่าสำหรับการฉีดไฟเซอร์
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และด่านหน้า
มีคนออกมาแฉออกมาแชร์แหม

แต่ว่าคุณอยู่แผนกนั่งโต๊ะ

คุณไม่ได้ออกไปดูแลผู้ป่วยหรือใกล้ชิดผู้ป่วย
คุณมีความเสี่ยงแต่ทำไมคุณได้ฉีดไฟเซอร์
ทำไมไม่จัดสรรแบ่งปันฉีดให้กับบุคลากรที่มีความเสี่ยงก่อน

เพราะว่าคนที่เอาเรื่องนี้ออกมาพูดออกมาแชร์ออกมาแฉ
ก็คือเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยออกมาตัดเพาะเลย
ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มสาม
ส่วนคนที่ได้ฉีดกลับไม่ใช่คนด่านหน้า

เขาบอกไม่ใช่ด่านหน้าตัวจริงประมาณนี้นะครับ
คือกรณีนี้นะฮะกรณีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการและฝ่ายไอ
โรงพยาบาลน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
มีการโพสต์ออกมาบอกว่าได้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์
บูสเตอร์เข็มสามที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์
ทีนี้ครับเกิดเป็นกระแสแล้วฮะ
เป็นกระแสว่าเอ๊ะทำไมบุคลากรนั่งโต๊ะ
เห็นมีความเสี่ยงเลยทำไมถึงได้รับการฉีด
ทีนี้มีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาแคปไว้ทันคุณ
แล้วก็เลขาที่การมูลที่สารเจ้าพ่อน้ำผ่อง
คือนายคัคเนธคงเจริญสุข

บอกว่าเจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพกู้ภัยรวม ยี่สิบ คน

ทำงานด่านหน้าอย่างแท้จริง
ไปรับส่งผู้ป่วยผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะฮะ
รับจากโรงพยาบาลไปชาปนกิจรับศพอะไรก็ตามนะฮะ
โดยได้รับการประสานจากโรงพยาบาลน้ำพอง
เพียงจุดเดียวทั้งอำเภอน้ำพองเลย
แต่กลับไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ

พวกผมทำงานหนักแบบนี้ผมเสี่ยงจริงนะครับ
แต่ทำไมล่ะคนนั่งโต๊ะแผนกเลขาอะไรอย่างนี้
พวกพี่แกก็เอาอันนี้มาโชว์ให้ดูเลยนะ
ที่แคปไว้ทัน เอามาโชว์ไว้เลยนะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่นั่งโต๊ะอย่างฝ่ายธุรการฝ่ายไอทีโรงพยาบาลน้ำพอง
แล้วก็ยังมีคนขับรถของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองเนี่ย
จริงแล้วก็ไม่ได้คลุกคลีกับผู้ป่วยโดยตรงไม่มีความเสี่ยง
แต่ได้รับการฉีดเข็มสามนี่เขามาโชว์แบบนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของการจัดสรรในพื้นที่เขาบอกว่าจริง ต้องได้ เก้าพัน กว่าโดสสำหรับไฟเซอร์
แต่ทีนี้ที่มามาก็มาไม่ครบเหมือนกันได้ประมาณไม่กี่พันโดส
แถมที่มาไม่ครบยังถูกไปฉีดให้กับคนที่ไม่ควรจะได้รับการฉีดด้วย
เขาก็เลยอยากให้ทางสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นตรวจสอบและชี้แจงเรื่องนี้นะครับ

คือเราไม่รู้เลยว่าเขาแจ้งความประสงค์กันตอนไหน

เมื่อวานผมได้สอบถามไป ที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน้ำพอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลน้ำพอง
ตอบว่าเขาฉีดให้เฉพาะคนในโรงพยาบาล
แล้วผมถามหน่อยว่าอาสามูลนิธิเนี่ย ทำงานก็อยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลน้ำพอง
ทำไมไม่มีใครลงมาเหลียวแลเลย
เพราะเรานี่ถือว่าใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดเลย
คือตอนนี้เนาะจะเป็นอะไรก็ช่างเข็มสามอะ
ให้ได้บูธแต่ไม่มี
สอบถามจากโรงพยาบาลมาถามเราเลยว่า เรามีความประสงค์จะฉีดอะไร
ทางกู้ภัยเขาบอกเขาก็คือด่านหน้าเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเจอศพทุกวันเจอผู้ป่วยทุกวันเสี่ยงกว่าคนนั่งโต๊ะทำงานอีกนะครับ
ทีนี้เรื่องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเลยนะ

ผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ได้ทำความเข้าใจกับทางมูลิธิศาลเจ้าพ่อน้ำพองแล้ว
ว่าจะดำเนินการตามเอกสารสั่งการจากกระทรวงสาธารณสุขให้มีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
บุคลากรทางการแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาล
และ ทางมูลนิธิศาลเจ้าพ่อน้ำพองนะครับทางกู้ภัยทางด่านหน้าจริงๆนะครับ
ทีนี้ครับ ทางด้านของ ผู้ว่าพอชี้แจงออกมาแบบนี้แล้วนะฮะ
ผู้ว่าก็บอกเออ ทางมูลนิธิ เข้าใจแล้ว
ทางกู้ภัยจะได้รับฉีดในภายหลังนะครับและ
ไฟเซอร์ที่จัดสรรมามันยังมาไม่ครบจริง

ก็สื่อสารทำความเข้าใจนะครับแล้วก็นำเอกสารให้ไปดู
ขณะนี้ยืนยันครับว่าเป็นที่เข้าใจตรงกันแล้ว
ว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่มานั้น จะจัดสรรให้เฉพาะ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ
พยาบาลและบุคลากรด้านสาธารณสุขอื่นๆ
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้แจ้งมายังท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
เราก็ยังยืนยันนะครับว่าบุคลากร ด่านหน้าทั้งหมดจะได้รับการดูแล
เพียงแต่ว่าณเบื้องต้นตอนนี้เนี่ย
ทางกระทรวงสาธารณสุขย้ำลงไปให้บุคลากรทางการแพทย์

ช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะเรื่องของไฟเซอร์ถูกจับตามองคุณ
ว่าจะไปปักแขนให้ใครบ้างนะครับ
ก็ต้องระวังนะในการฉีดเรื่องของข้อคอรหาต่างด้วยนะฮะ
เอาให้เหมาะสมที่สุดก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ
ควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัดด้วย
แล้วก็มีผู้ว่าเป็นประธานในแต่ละจังหวัดนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยที่เคยเกิดประเด็นดราม่าว่า
ทหารยศสิบเอกซึ่งทำงานพยาบาลอยู่ค่ายทหาร
ที่โรงพยาบาลสนามเพิ่งเปิดได้เดือนเดียว
แล้วก็มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเพียงรายเดียวเท่านั้น
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปแล้วอันนี้ก็
เรานำเสนอข่าวไปแล้วแล้วก็ทางทั้งโรงพยาบาลค่ายเองทางสสจจังหวัดเอง
เป็น ผู้ช่วยพยาบาลนะเป็นบุรุษพยาบาลนะ
ทำหน้าที่อยู่ในสถานพยาบาลจริงก็จบไปสักรอบหนึ่งแล้วนะครับ
แต่รอบนี้เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
โพสต์โชว์บัตรคิวของโรงพยาบาลเลย
เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมนะครับระบุชื่อว่านางสาววนิชยา

มีการแชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากเลย
หลายคนสงสัยนะ ว่าเธอเป็นใคร
นะฮะเอาไปถึงจังหวัดเลยแล้วนะครับ
ว่าเธอเป็นใครถึงได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สาม

ยังไม่รับการฉีดวัคซีนเข็มแรกเลยด้วยซ้ำ

ตรวจสอบเรื่องนี้จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเลย
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน
เราก็ถามต่อและเสี่ยงยังไงหรือเปล่า

คือทางโรงพยาบาลบอกแบบนี้บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องเดินเก็บบินของโรงพยาบาลเลย

ถือว่าเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูง

สัมผัสกับเอกสารที่อาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สาม
เลยก็ชี้แจงออกมาทางโรงพยาบาลเลยชี้แจงออกมา
ใช่แต่ทีนี้คนดูคนฟังข่าวนี้

เดินเอกสารเอาแล้วบุคลากร
ที่เขาจะต้องทำงานสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงล่ะ
ก็ถึงได้บอกอันนี้อยู่ที่การจัดสรร
ของโรงพยาบาลต่างที่เสนอรายชื่อ

ก็ต้องให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อ
โดยมีผู้ว่าเป็นประธานในการตรวจสอบก่อน
ว่ามาครบยังไงกี่โดสบ้างและจัดสรรต่อไปยังไง
แล้วก็โรงพยาบาลก็จะเป็นคนปักเข็ม

เขาก็คงพิจารณากันแล้วล่ะคุณ
แต่ว่าคนที่ติดตามข่าวนี้ก็จะสงสัยไง

เชื่อว่าข่าวลักษณะนี้เดี๋ยวต้องมีออกมาอีกแน่นอนนะคะ